คุณผู้ชมคะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
บอกว่าเป็นการกระทำของสอสออันทรงเกียรติทั้งสองคน
ไม่รู้ว่าเป็นสอสออันทรงเกียรติหรือว่าอันทรงเกลียดกันแน่
ลักษณะดูเหมือนจะเกลียดกันยังไงไม่รู้
คุณเต้มงคลกิจกับคุณศิราเจนจาคะเขาเปิดศึกกันผ่านทางเฟซบุ๊กมารอบหนึ่งแล้ว
ล่าสุดวันนี้ค่ะปรากฏว่าที่สภาผู้แทนราษดรไปเจอกันที่กลางสภา
โอ้โห มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยมีการเดินไล่เดินตามกัน
คือจังหวะนี้ต่างคนนะคะคุณศิระเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราอยู่ทางฝั่งนี้

เห็นไหมเขาก็ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์กันอยู่

แต่พอคุณเต้ยหันมาเห็นปุ๊บลองดู
มาแล้วพี่ เฮ้ย

พี่ศิระด่าผม ด่า

เฮ้ย นี่สภานะครับ
ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติ

ตำรวจไปหน่อยตำรวจไปหน่อยเร็ว

ตำรวจนะจับทหารหน่อย

เนี่ยค่ะคือเดินหนีเดินตามกันวนรอบ

สสพักไทยศิวิลัยกับคุณศิราเจนจาคะ
สสพรรคพลังประชารัฐค่ะ

ที่เดินตามไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณศิราเนี่ยบอกว่าบันทึกภาพไว้หน่อยนะ

เออดูเลยใครหาเรื่องใครก่อน
ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดร

คือคุณศิราดูกลัวเหมือนกันนะ
ดูกลัวเหมือนกันนะเพราะว่าจริงคุณเต้มงคลกิจ
เขาเคยบอกไว้ไงว่าฉายาเขานั่นคือเต้พระรามเจ็ด

เรื่องใครกลัวใครอะไร ยังไงนี่เรา ก็ไม่รู้อะ น้ำ ซุป
มันก็เป็นเรื่องต่างจิตต่างใจของเขา

ทำหน้าที่อะเนาะก็ต้องมาที่ที่ทำงานนั่นแหละ
ทีนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ทั้งสองคนด้วย
เดี๋ยวดูตรงนี้นี่เขาเดินไปจนจะเข้าลิฟต์แล้ว

คุณเต้ก็เดินตามไปเรื่อยนะตามไปชิดเลย

ว่านี่คือฟ้องประชาชน

ทำไมเวลาพูดไม่คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด แล้วคิดแล้ว คิดแล้ว ดูนะครับอะดู บังไหม บังไหม ไม่ ทำไม

เวลาพูดไม่คิด ใครเป็นคนเริ่ม ทำหน้าที่คุณไป เอาเถอะ ใครเป็นคนเริ่ม

จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร

ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร

คือเขาเดินตามกันไปนักข่าวเราก็ต้องเดินตามเขาไปด้วยนะ

ถามอยู่สามสี่รอบคุณศิราก็ตอบ

คิดแล้วเรื่องของเรื่องมันเป็นประเด็น

ของคุณมงคลกิจด้วยแต่เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง

ทั้งสองคนเนี่ยสัมภาษณ์

เขาก็ให้สัมภาษณ์กันถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องราวตกลง
ใครเริ่มก่อนใครหาเรื่องใครตกลง

ส่งข้อความมาหาเขาซึ่งสืบเนื่องมาจากการวิวาทะกันไป
วิวาทะกันมาจากกรณีที่คุณมงคลกิจเขาไปพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ
นายกที่ต้องแสดงความรับผิดชอบเรื่องการชุมนุมอะไรพวกนี้
เขาเรียกร้องให้นายกลาออกถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถควบคุม
สถานการณ์ชุมนุมได้ภายในหนึ่งเดือนแล้วคุณศิราก็เลยตอบโต้
ตอบโต้ประมาณว่าทำไมล่ะทำไมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วก็ไปพูดประมาณว่าหรือช่วงนี้เดือดร้อนเรื่องเงินหรือยังไร
เงินหมดเหรอเงินหมดก็บอก เดี๋ยวผมช่วยก็ได้
แล้วมันดันมีประโยคนึงที่บอกว่ากล้วยหมดเหรอ
คุณมงคลกิจก็เลยแบบโอ้โหทีนี้ก็โพสต์เดี๋ยวจะตามหาตามตัวเลยอะไรก็ว่ากันไป
พอเขาเสร็จตรงนี้กันเนี่ย เขาขึ้นไปหาประธานสภาผู้แทนรัษฎรกันนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะคุณศิระขึ้นไปก่อนค่ะ
คุณศิราขึ้นไปบอกขอพบในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเลย
ท่านต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ขึ้นไปอธิบายปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นต่างนานา
ถึงขั้นขอให้สอบจริยธรรมคุณเต้มงคลกิจเลยนะคะ ครับ
คุณมงคลกิจเห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมค่ะขึ้นไปเหมือนกัน
ขึ้นไปยืนหน้าห้องในชวนเลยขอพบประธานสภาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
คุณศิรายังอยู่ในห้องยังคุยกับคุณชวนไม่เสร็จ
คุณเต้มงคลกิจก็ต้องรอค่ะยืนรอคิวอยู่ที่หน้าประตูห้อง
จนกระทั่งคุณศิระเดินออกมาเขาก็แลกสายตากันอีกช็อตนึงนะคะ
แต่เขาไม่พูดจากันนะแต่แลกสายตากันอีกช็อตนึง
ก่อนที่จะเดินสวนกันออกไป

เรื่องนี้คนกลางอย่างคุณชวนหลีกภัยประธานสภาก็บอกว่า
ผมย้ำไปแล้วนะกับทั้งสองคนเนี่ย
อย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้นในสภา
ที่คุณศิราไปแจ้งความว่าถูกคมขู่จากการโพสต์เฟซบุ๊คของคุณมงคลกิจเนี่ย
มันมีประโยคนึงที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้ฟันร่วงหมดปากเลย
คุณชวนก็ถามไงว่าตกลงไอ้เรื่องนี้ยังไง
ที่คุณโพสต์เนี่ยคุณตั้งใจจะทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
ว่าภาพพจน์ของสมาชิกสภาก็ได้รับผลกระทบ แต่แต่นี่ต้องแยกระหว่างคนหมู่ใหญ่กับคน สองคนออกจากกันนะ
อย่าไปไปมองว่าทุกคนเป็นสภาพเป็นอย่างนี้แต่ว่าพยายามตั้งใจว่าจะให้ทั้งคู่ได้พบกัน
ได้คุยกัน เพราะว่าถ้าไม่คุยกันก็จะยิ่งขัดแย้งกัน
นี่แหละค่ะนายกชวนก็มานิ่มๆนะคะ แต่ก็ดูท่าทางก็พยายามจะแก้ปัญหาอยู่เหมือนกันแหละว่าเออ

เหมือนเวลานั่งประชุมกรรมธิการด้วยกันก็นั่ง

เรียกร้องให้ประธานสภาสอบจริยธรรมของคุณเต้มงคลกิจ
โดยคุณปรินาให้เหตุผลว่าทำแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่มีวุฒิภาวะของสอสอ
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเวลามีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจใครเนี่ย
ไม่ควรไปข่มขู่หรือว่าคิดทำร้ายร่างกายคนอื่น
คุณปรินาฝากบอกคุณมงคลกิจแบบนี้คุณมงคลกิจก็เลยสวนกลับมา
ฝากไปถึงคุณปรินาด้วยว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
คุณเต้ฝากไปครับให้คุณเอ๋ปารินา แล้วก็มีการเรียกร้องไปที่
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐด้วยนะคะ
อันนี้ขอโค้ดคำพูดคุณมงคลกิจนะฝากไปถึงพลเอกประวิทย์ว่า
ให้ดูแลลูกพักตัวเองหน่อยอย่าเที่ยวไปไล่กัดชาวบ้านแบบนี้
แม่ เชื่อเฉินกันจริง
คุณเต้บอกว่าเดี๋ยววันจันนี้ผมมอบหมายทนายความเรียบร้อยแล้ว

เพราะคุณศิราไปแจ้งความไว้เมื่อเช้า ใช่ไหม พักร่วมรัฐบาลด้วยกันนะเนี่ยสองพรรค ถูกต้อง
ใช่เขาเป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ทีนี้มาดูที่มาที่ไปต้นต่อปัญหากันหน่อยนะคะว่า
อีท่าไหนทำไมอยู่อยู่สองคนนี้มาตีกันได้ครับเรื่องของเรื่องก็คือ
เมื่อวานนี้คุณเต้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีบอกว่า
ถ้าท่านไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ชุมนุมได้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
ท่านรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งเถอะเท่านั้นแหละค่ะ
คุณศิราก็เลยตอบโต้กลับมาทันทีบอกว่าเออผมงงนะ
งงกับพฤติกรรมของคุณมงคลกิจ ผมขอแนะนำให้ไปตักน้ำใส่กระโหลก
โงกดูเงาตัวเองก่อนแล้วก็ระบุบอกว่า
ถ้าคุณเต้ต้องการผลประโยชน์หรือเงินหมดก็บอกมาติดต่อมาเดี๋ยวจะดูแลให้
ครับแล้วมันมีประโยคนึงที่ใช้คำว่ากล้วยหมดเหรอก็บอกมาเดี๋ยวดูแลให้
ครับ คุณเต้ก็บอกแล้วไงลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้อะ ครับ
ทันทีที่แถลงข่าวเสร็จค่ะคุณมงกิจโทรหาคุณศิระเลย
โทรหาเสร็จปุ๊บส่งข้อความด้วยบอกว่าถ้าแน่จริงมาเจอกันสิ
เท่านั้นไม่พอนะคะคุณเต้ก็เดินตามหาคุณศิระในสภา
แล้วก็เขียนไม่ได้เขียนขออภัยระบุบอกว่าระหว่างที่เดินตามหานะระบุเลยบอกว่า
เดี๋ยวจะไปดักต่อยนายศิราที่ทางออก แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะคะ

คือเมื่อวันก่อนนะฮะที่เขาหากันไม่เจอใช่แต่วันนี้เขามาเจอกันที่ที่สภา
ใช่ค่ะซึ่งพอหลังจากที่เมื่อวานหาคุณศิราไม่เจอใช่ไหมคะ
กลับไปบ้านก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ที่เห็นเซ็นเซอร์คือคำหยาบนะคะ คุณผู้ชมน่าจะเดาได้ว่าคำว่าอะไรเนี่ยค่ะ ครับ
เจอที่ไหนจะเอาให้ฟันร่วงหมดปากรู้จักน้อยไปอะไรอย่างนี้
แต่โพสต์ไปแป๊บเดียวค่ะ มันหายไปจากหน้าเฟซบุ๊คคุณเต้ ทำไมฮะ อ๋อเหรอ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์นะว่าแบบอ้าวพี่เต้พี่ลบโพสต์แล้วเหรอ
ครับคุณเต้ก็มาตอบบอกว่าไม่ได้ลบมันหายไปเองเนี่ยข้อความหายไปเอง
ครับ หลายคนก็แซวอ๋อครับพี่บางคนก็บอกหาเองได้ด้วยเหรอ
แมวพี่เดินพิมพ์หรือเปล่าโดนไปโดนปุ่มหรือเปล่า
เพราะว่าการจะกดลบโพสต์หรือว่าให้โพสต์มันหายไปมันก็ใช้หลายอย่างเหมือนกัน
ถ้าโพสต์หายไปเองจริงคุณเต้อาจจะต้องติดต่อเฟซบุ๊คไทยแลนด์นะคะ
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ค่ะหายังไงก็ตามคุณศิราแคปทัน
ก็เลยแคปเอาข้อความเมื่อสักครู่นี้แหละไปแจ้งความเมื่อเช้านี้
ใช่แล้วฮะไปที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ ก็แจ้งความดำเนินคดีกับคุณมงคลกิจเนี่ยสองข้อหา
มีข่มขู่คุกคาม แล้วก็เรื่องของการปองร้ายนะครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา ค่ะ อืม
ตอนที่ไปแจ้งความแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็มาที่สภาอันนี้ตอนภาพที่ไปที่สอนอทุ่งสองห้อง
แต่คุณมงคลกิจบอกว่าจะไปแจ้งความกลับใช่ไหม ใช่วันจันนี้ค่ะวันจันทร์ที่จะถึงนี้